คุณผู้ชมช่วงบ่ายวันนี้นะคะตำรวจสพสังคมได้รับแจ้งมาค่ะ
ว่ามีนักท่องเที่ยวชายคนนึงพลัดตกเหวที่วัดผาตักเสื้อนะคะ
เสียชีวิตเลยโดยเหวเนี่ยความลึกประมาณสามสิบเมตรค่ะ
วัดผาตักเสื้อนี่อยู่ที่จังหวัดหนองคายนะคะอยู่ที่ตำบลผาตั้งค่ะ
ที่ไปเดินดูกันได้แบบสวยงาม
ทีนี้ที่เกิดเหตุเนี่ยเขาบอกว่ามันอยู่ในวัดผาตักเสื้อ

เจ้าหน้าที่กู้ภัยพอได้รับแจ้งก็รีบลงไปตรวจสอบนะคะ
ระยะความสูงความลึกเนี่ยสามสิบเมตรได้
ทราบชื่อผู้เสียชีวิตคือนายเสกสรรทิมาพันธ์อายุห้าสิบสองปี

สภาพคือนอนหงายเสียชีวิตอยู่บนโขดหินคอหักแขนหักค่ะ
กู้ภัยก็ช่วยกันนำร่างนายเสกสรรขึ้นไปด้านบนนะคะ
เปรย์ลำเลียงออกมาก็ค่อนข้างยากลำบากเหมือนกัน
เพราะว่าเส้นทางมันค่อนข้างที่จะลาดชัน

ก็นำร่างขึ้นมาได้สำเร็จตอนสี่โมงเย็น
สอบถามเบื้องต้นเนี่ยนะคะรู้มาว่านายเสกสรรเนี่ยเดินทางมาเที่ยวสกายวอล์ก
ที่วัดผาตักเสื้อกับเพื่อนรวมหกคนด้วยกัน
ทีนี้กำลังจะเดินทางกลับกันอยู่แล้วค่ะ
นายเสกสรรเนี่ยไปยืนถ่ายภาพบนโขดหินที่อยู่ข้างกับสกายวอล์ก
ซึ่งลักษณะเนี่ยมันเป็นโขดหินกว้าง

แล้วก็มีพื้นที่เป็นร่องหินอยู่ด้วย
โขดหินตรงนี้ค่ะคือมันก็กว้างแหละ
ก็คิดว่าคงจะไปยืนถ่ายเซลฟี่
ทีนี้จังหวะที่ถ่ายรูปเสร็จอะไรเรียบร้อยแล้ว
กำลังจะเดินหันหลังก้าวขากลับเข้ามา
เนี่ยค่ะครับเหมือนเท้าเขาไปติดในร่องหิน
เลยทำให้เสียหลักแล้วลื่นพลัดตกลงไปที่เหวด้านล่าง
คือณตอนนั้นเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วมาก
ไม่มีใครไปช่วยทันเลยนะคะ
เพื่อนที่มาด้วยกันก็รีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่
แจ้งถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้เจ้าหน้าที่มาช่วยเหลือค่ะ
เป็นจุดถ่ายรูปชมวิวที่นักท่องเที่ยวเขาก็นิยมขึ้นไปถ่ายรูปกันบ่อยอยู่แล้ว ครับ

คือสองวันที่ผ่านมาฝนมันตกไง
ฝนมันตกในพื้นที่จังหวัดหนองคายก็เลยน่าจะทำให้หินเนี่ยมันลื่นกว่าปกติ

คือรั้วที่มีเนี่ยเป็นรั้วขาวเมื่อสักครู่ที่เจ้าหน้าที่

ใช่คือต้องเดินออกไปข้างนอกคือตรงเนี้ยคน
คนชอบถ่ายภาพกันเยอะอยู่เหมือนกันค่ะเพราะมันเป็นโขดหินกว้าง
ตรงที่จะเห็นว่ามีผู้หญิงที่ใส่เสื้อสีออกน้ำตาลน้ำตาลหน่อยที่ยืนอยู่

ซึ่งถ้าเรายืนอยู่ตรงรั้วเราก็ถ่ายไปมันก็ก็เห็นวิวนั่นแหละ

ใช่หลายคนก็ออกไปตรงนั้นแล้วก็สองวันที่ผ่านมาฝนมันตกหนัก
ก็เลยอาจจะทำให้พื้นลื่นด้วยแต่ยังไงก็คือต้องระมัดระวังนะคะ
เพราะว่าคือมันเป็นหน้าผาเนอะไม่มีราวจับด้วยแล้วมันค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมั่นคงอะ